เตรียมฮะผู้ว่าชัดชาติลงเรือเลยฮะ
ลุยตรวจแนวเขื่อนกันน้ำท่วม
นะครับในเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูภารกิจผู้ว่ากันสักนิดหนึ่ง

ค่ะ
วันนี้สูงสุดเท่าไหร่ครับน้ำ วันนี้น้ำ

บางรักษ์ไปยังสะพานพระรามสาม
ไปตรวจเขื่อนริมน้ำเจ้าพญา
ซึ่งมีแนวเขื่อนกั้นน้ำแปดสิบแปดกิโลเมตร
เป็นของเอกชนแปดจุดนะครับ

ซึ่งมีคนเดินทางเข้าออกตรงนี้เป็นจุดที่

ฟันหล่อ จุดฟันหลอนะฮะผู้ว่าบอกว่าจุดฟันหลอ เออใช่
ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสาม จุดนะอยู่ในฝั่งพระนคร สิบ
จุดฝั่งธนบุรีเก้าจุดนะฮะ
บางจุดอยู่ตรงบ้านพักอาศัยของประชาชนนะครับ
ดังนั้นต้องเร่งทำยังไงดีคุณ

ตอนนี้ให้สำนักระบายน้ำรีบวางแผนนะฮะเฝ้าระวังนะครับ

ขอให้หน่วยงานเข้าไปถึงตัวประชาชน

อย่าประมาทเพราะน้ำอาจจะทะลักได้ตลอด
ชั่วโมงนะคุณนะคือเรื่องน้ำกับไฟไว้ใจไม่ได้
น้ำเนี่ยโอ้โหมันทะลักได้โดยเฉพาะเรื่องของน้ำหนุนนะฮะ
ดังนั้นทางผู้ว่าก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็จะต้องเร่งหน่อย
ในการที่จะต้องดูแลเรื่องของจุดฟันหล่อต่างเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่ประชาชนอาศัยอยู่จำนวนมากนะครับ
ก็เป็นภารกิจในการสำรวจตรวจสอบเส้นทางน้ำของผู้ว่า
เฝ้าระวังน้ำหนุนแล้วก็น้ำเหนือ
โอ้กรุงเทพก็จะเจอทั้งน้ำหนุนน้ำเหนือนะฮะ